คุณผู้ชมครับมาดูความทุกข์ความเดือดร้อนที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของโควิดสิบเก้า
ตลอดช่วงที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้มันยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชม
อย่างคณะหมอลำชื่อดังเสียงอีสานของคุณนกน้อยอุไรพร
คุณผู้ชมงานเยอะมากแต่พอโควิดมายกเลิกทั้งหมดเป็นร้อยคิว
เกลี้ยงไม่เหลือ ไหนจะเสาหลักของวงพ่อหล่อสามีของแม่นกน้อยก็ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลทำยังไง
ลูกวงเป็นร้อยคนก็ต้องเลี้ยงดู ไลฟ์เลยครับประกาศขายบ้านเลยครับ ค่ะ
ขายบ้านตองห้าซึ่งเป็นที่พักของคณะทุกคนในบ้านหลังนั้นนะทุกคนอยู่ในบ้านหลังนั้นนะขายเลย เนี่ย
คือแม่นกน้อยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินมารักษาพ่อหลอด รวมถึงจะเอาเงินใช้หนี้และที่ สำคัญต้องการต่อลมหายใจ ให้กับวงยังมีอยู่ต่อไป ไม่ไหวแล้วอืม ครับ เออ
เพื่อเอาเงินเหล่านั้นมาเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็เลี้ยงคนในวงต่อไประหว่างที่รองานมันกลับมา
แม่นกน้อยอุไรพรครับนะฮะเจ้าของคณะหมอลำชื่อดังเสียงอีสานก็ไลฟ์เลยครับถึงอาการป่วยของพ่อหลอดก่อน
พ่อหลอดเป็นสามีแล้วก็เป็นเสาหลักของวงด้วยตอนนี้อยู่ ไอ ซี ยู ครับแม่นกน้อยปรึกษากันกับพ่อหลอดแล้วว่าต้องการประกาศขายบ้านตองห้านะฮะบ้านเลขที่ห้า
เป็นที่พักของวงเสียงอีสานเพื่อนำเงินไปใช้สามส่วนหนึ่งรักษาพ่อหลอดสองใช้หนี้ที่มีอยู่และสามเอาไปเลี้ยงดูคนในวงให้อยู่รอดต่อไป
แม่นกน้อยบอกว่าคิวงานที่มีอยู่กว่าหนึ่งร้อยคิวถูกยกเลิกทั้งหมดนะฮะโดยเดือนธันวาคมถึงเดือนนี้มกราคมปีใหม่แล้วเนี่ยถูกยกเลิกไปหมดแล้ว
ส่วนงานต่อไปก็มีท่าทางจะถูกยกเลิกเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่าโควิดสิบเก้าเนี่ยมันจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหน นะฮะ ค่ะ
จากที่เคยมีงานมีเงินทุกอย่างมันหายวับไปกับตา
การขายบ้านหลังนี้ต้องการจะเอาเงินมาต่อชีวิต

แล้วก็เอาเงินมีไว้ทำทุนให้กับวงต่อไป
พอโควิดหายนะเดี๋ยวจะเริ่มกันใหม่
เพราะยังมีสมาชิกอีกกว่าหนึ่งร้อยคนที่ต้องดูแลกันต่อไป

และแม้ไม่มีงานก็ยังมีลูกวงอีกสิบ สิบคนที่พักอยู่ในบ้าน
แต่ละเดือนค่าน้ำค่าไฟหลายหมื่นบาทก็ต้องจ่าย
ไปฟังเสียงแม่นกน้อยไลฟ์ช่วงนี้นะครับ
พ่อจะยอมเข้าโรงพยาบาล

โดย เสียงอีสาน
หากแม่จะยื้อเสียงอีสานไว้

แม่ต้องออกมาไลฟ์สดเพื่อจะขายบ้านตองห้า
เพื่อประกาศขายบ้านตองห้า
เพราะเรามีภาวะหนี้สิน

ในระบบนอกระบบ และหุ้นส่วน และหุ้นส่วน

และต่อลมให้ลูกๆ

แล้วถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์เมื่อคืนวันก่อนนะนะ
มันจะมีช่วงที่แม่นกน้อยร้องเพลง
แล้วโอ้โหเสียงสั่นน้ำตาคลอร้องไห้

โควิดยังทำให้เป็นแบบนี้ใช่
อีกคนอีกมากมายเหลือเกินที่ไม่ได้แบบแข็งแรงเท่ากับวงนี้นะ
จะอยู่ยังไงคุณผู้ชมคิดเอาละกัน นะฮะ ค่ะ

เป็นผู้ก่อตั้งวงเสียงอีสานนะครับมากับแม่นกน้อยสี่สิบปีแล้วนะ
นะแฟนแฟนของวงศรีอีสานก็จะคุ้นเคยกับพ่อหลอดเป็นอย่างดีแหละครับ
เพราะว่าเป็นคนประกาศก่อนที่จะเริ่มการแสดงทุกครั้ง
จำได้ไหมจำไม่ได้ไปฟังซะหน่อยละกัน
บ้านพักเสียงอีสาน บ้านเลขที่ห้า ห้า ห้า
บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

เสียงพ่อหลอดก็จะประกาศอรัมภบทอะไรกันไป
คนได้ยินก็เตรียมมานั่งฟังกันหน้า

แอคโคห้าห้าห้าอย่างนี้นะนะครับนะฮะ
วงศรีอีสานนะฮะได้สร้างนักร้องโด่งดังมากมาย
จำได้หรือเปล่าไหมไทยหัวใจศิลป์ลูกแพร่อุไรพรปอยฝ้ายมาลัยพร

พอเกิดวิกฤตขึ้นมาแม่นกน้อยกับพ่อหลอด
แล้วก็บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ปัจจุบันเองก็
รวมตัวกันจัดคอนเสิร์ตแบบออนไลน์ไปแล้ววันที่สิบเก้ามกราคม

เพื่อเป็นการประดมทุนช่วยเหลือในชื่อว่ารวมพลังเพื่อพ่อผู้สร้างตำนาน
โดยมีเพื่อนพ้องในวงการของคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วก็คณะประถมบันเทิงศิลป์ฝนธนสุนทรร่วมแสดงด้วยนะครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าเจตนารมณ์ในการขายบ้านสักประมาณเจ็ดสิบล้านจะยังคงต่อไปไหม
หรือถ้าแสดงแบบนี้แล้วมีเงินเข้ามาจะเอาไปต่อยอดทำวงต่อไปหรือเปล่า
ก็เอาเป็นว่านะตอนนี้คือก็เป็นกำลังใจให้พ่อหลอด
อาการดีขึ้นไวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคณะเลยค่ะ
ขอให้ฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปได้รวมถึงทุกคนด้วยนะคะ

เนี่ยแฟนแฟนคลับของแม่นกน้อยอุไรพรของเสียงอีสานเยอะนะ
ทั่วประเทศเลยชาวอีสานก็ครึ่งประเทศไปแล้วนะคะ